ข่าวนี้คงต้องถามคุณเขมมาสอนด้วย

แล้วถังพักน้ำที่คอนโดมาไปเจอถุงปฏิกรณ์ต่าง

คือจากข่าวนี้คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นนะผ่านทางไลน์ขึ้นหน้าจอ

หลายคนบอกว่าง่ายเลยเปลี่ยนแท้งไปเลย
ยกแท้งเก่าออกเปลี่ยนแท้งใหม่ไปเลยอันนี้สบายใจ
คือล้างแล้วมันไม่สบายใจใช่ไหม ไม่สบายใจ เปลี่ยนแท้งดีกว่า ล้างแล้วมันไม่ค่อยสบายใจสะอาดจริงหรือเปล่า เพราะว่านอกจากในแท้งอ้าวตามท่อ
ล่ะ เออมันยังยังแบบมีอะไรค้างอยู่ไหม ถูกต้องนะครับเนี่ยคือนิติบุคคลคอนโดที่นนทบุรีที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาที่ไปเจอถังที่
เขาก็พาสื่อมวลชนไปตรวจพิสูจน์ดูหน่อย
ล้างแล้วเนี่ยมันดื่มได้มันกินได้
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์
แต่ว่าคำถามคือแบบแหมบางคนในคอนโดบางทีมันก็ยังมีความหวั่นว่า

ก็เลยต้องโชว์สปีริตเดี๋ยวดื่มโชว์มาให้สื่อ
ให้คนดื่มโชว์ซะเลยว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า

ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางนิติบุคคลของคอนโดที่ที่เกิดเหตุที่นนทบุรีเนี่ย
ก็ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเนี่ยฮะ

หลังถูกลูกบ้านร้องเรียนมายังเพจของไทยรัฐแล้วก็เป็นข่าวเป็นข่าวใหญ่โตไป
ว่าไปพบสิ่งของปฏิกูลคล้ายอุจจาระอยู่ในถังพักน้ำของคอนโดทั้งสองตึก
ก็มีความกังวลว่ามันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า

เรากินเราใช้เข้าไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ
วันนี้ทางด้านของนายทิติพันธ์โรธศรีวงกฎเป็นกรรมการนิติบุคคล
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่นิติบุคคลออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
กับผู้ที่อยู่อาศัยแล้วก็สื่อมวลชนด้วย
แล้วก็บอกว่าในฐานะนิติบุคคลเขารู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คิดว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะฮะ
ซึ่งจากการสรุปสาเหตุอย่างเป็นทางการเนี่ย คงต้องรอการสืบสวนของตำรวจ
ตอนนี้นิติบุคคลและลูกบ้านพยายามช่วยกันอยู่หาหลักฐานอยู่ว่าใครเป็นคนทำ ทำทำไม
ติดตามคนทำดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาตอนนี้นิติบุคคลก็เยียวยาลูกบ้านไปแล้วในสี่ข้อ
ลูกบ้านก็พอใจและยอมรับข้อเสนอไปนะครับ
ก็คือการติดต่อกรมอนามัยไปตรวจสุขภาพของลูกบ้านทุกคน
ให้มั่นใจว่ากินน้ำเข้าไปแล้วใช้น้ำไปแล้วจะไม่มีโรคติดต่อ
ซึ่งหากกรณีไหนที่พบว่าลูกบ้านเนี่ยมีผลกระทบเช่นมีผื่นขึ้นมีอาการแพ้น้ำ
ก็จะช่วยเหลือเป็นรายกรณีไปแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
ด้วยการนำโซ่ไปคล้องปิดล็อกฝาถังเพราะว่าก่อนเกิดเหตุไม่มีการล็อกเลย
ใช่ถ้าเกิดใครขึ้นไปก็คือเปิดฝาได้เลยเปิด ได้เลยครับ
กล้องวงจรปิดก็ไม่มีฟ้าก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ล็อกนะฮะก็จะล็อกกันไป
ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วยทางขึ้นดูซิใครขึ้นไปนะฮะ
แล้วก็เยียวยาค่าน้ำปลาปลาหน่วยละสิบแปดบาทห้องละหนึ่งหน่วย
เป็นการชดใช้นะฮะชดเชยการเปิดน้ำทิ้งล้างท่อก็ให้เอาคอลีนเข้าไปเป็นการล้างท่อนะครับ นะฮะอืมค่ะ
นิติบุคคลก็เลยบอกว่าอยากจะให้ลูกบ้านมั่นใจว่าทางนิติบุคคลจะจัดการล้างถังพักเพื่อความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค
แล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับนิติบุคคลและผู้อยู่อาศัยว่าอยากจะให้ช่วยกัน ในการสอดส่องดูแลครับ
ถ้ามีก็จะต้องพบเห็นแล้ว นะครับ
แล้วสามก็จะต้อง

เพื่อนำส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากภาพในกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นนะคะนิติบุคคลก็เลยเชิญสื่อมวลชนที่ไปทำข่าว

ไปพิสูจน์กันขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ

พิสูจน์ว่าน้ำสะอาดปลอดภัย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้อยู่อาศัย
ก็เดี๋ยวมีการดื่มโชว์นะคะ

ไม่มีกลิ่นปลอดภัยแน่

แล้วก็บอกว่าผลการตรวจของการประปานครหลวง
ไม่พบเชื้ออีโคไลและโคลิฟอร์มเจอปน

แล้วก็ดื่มโชว์กันเลยทีเดียว
ให้มั่นใจว่าสามารถดื่มได้นะครับ
ไม่มีสิ่งเจือปนที่เป็นอันตรายต่อ สุขภาพ

ถึงกับต้องคว่ำแก้วให้ดูว่ากินหมดแล้วนะ
ให้ทุกคนมั่นใจว่ามันดื่มได้จริงนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการหาตัวผู้ก่อเหตุ

นิติบุคคลระบุว่ายังไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไป

เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นทางเที่ยวขึ้นไหม
มันเป็นทางที่แบบคือต้องคนที่รู้จริง

เคยมานอนที่นี่เคยมาอยู่ที่นี่

รู้พื้นที่ว่ามันต้องขึ้นช่องไหนยังไง
นะครับก็ต้องชำนาญเส้นทงเส้นทางรู้ผังของอาคารนะครับ
ก็เขาบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นจากความขัดแย้งส่วนไหนก็ยังไม่รู้
ยังต้องหาข้อมูลก่อนตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะ
ก็ต้องหาตัวผู้ก่อเหตุมาสอบถามแล้วก็ดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดด้วยนะครับ